มีรายงานว่าไปพบศพผู้รับเหมาคนนึงเนี่ย
ถูกฆ่าโบกปูนอยู่ในคฤหาสหลังใหญ่เลย
ประมาณสักสี่ไร่ได้ในย่านตลิ่งชันนะคะ

บอกว่าจริงแล้วเนี่ยตามหากันอยู่หลายวันแล้วนะ
เคยเข้ามาตรวจในคฤหาสหลังนี้แล้วด้วยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะเป็นคฤหาสหรูเลยพื้นที่สี่ไร่มีรั้วรอบขอบชิด
แบ่งเป็นสองโซนนะคะซึ่งโซนที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ในโซนที่กำลังสร้างบาร์กาแฟขนาดใหญ่ค่ะจุดเกิดเหตุอยู่ใต้พื้นบ้านสองชั้นด้านในสุด
พบศพนายสิทธิโชคสารโรธหรือว่าช่างสนอายุสี่สิบสองปี
ชาวกาญจนบุรีสภาพนอนหงายอยู่ใต้พื้นบ้านที่สุด
ประมาณสักสามสิบเซนติเมตรสวมผ้าขาวม้าผืนเดียว
กางเกงในสีแดงศพถูกห่อด้วยผ้าม่านสีครีม
แล้วก็ถูกบังด้วยแผ่นคอนกรีตแล้วโบกปูนทับอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เอาฟูกที่นอนเนี่ยพิงกำแพงตัวบ้านเอาไว้อีกชั้นด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยต้องช่วยกันขุดดินให้ลึก
เพื่อจะเอาแผ่นพลาสติกสอดเข้าไปใต้ศพแล้วลากศพออกมาแบบนี้ค่ะ
ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นเนี่ยที่ใบหน้าลักษณะเหมือนถูกตีจนเละเลยนะคะ
โหลกศีรษะเปิดหน้าแข้งซ้ายเป็นแผลชะกัน
ในตัวไม่มีทรัพย์สินมีค่าคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ แปดถึงเก้า วันค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับนายสุวิทย์สารโรธนะคะน้องชายของช่างสนค่ะ
เขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยเป็นผู้รับเหมาต่อเติมบ้านจริงเป็นคนจังหวัดกระบี่
แต่ว่าไปได้ภรรยาอยู่ที่กาญจนบุรีก็เลยโอนทะเบียนบ้านไปอยู่ที่นั่น
ปกติพี่ชายจะโทรศัพท์กลับไปหาญาติญาติที่กระบี่ทุกวัน
แต่นี่เห็นเงียบหายไปหลายวันแล้วติดต่อไม่ได้ตั้งแต่แปดกรกฎาคม
ญาติเนี่ยรู้แค่ว่าพี่ชายเนี่ยมาทำงานอยู่ที่คฤหัสหลังนี้เลยปรึกษากัน
แล้วก็สุดท้ายเขานี่แหละเป็นคนไปแจ้งความคนหายที่สนบางเสาทงวันที่สิบห้ากรกฎาคม
จากนั้นก็พาฝ่ายสืบสวนสอนอบางเสาทงเข้ามาตรวจสอบในคฤหาสน์หลังนี้แล้วรอบหนึ่งนะคะ
แต่ตอนนั้นหาอะไรไม่เจอเลยไม่เจออะไรผิดปกติด้วย
แค่ได้กลิ่นเน่าโชยมาเป็นระยะแต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็หายไป
สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็เลยเดินทางกลับ
ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อวานค่ะญาติญาติไปหาหมอดูที่เขานับถือกันในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
หมอดูบอกแบบนี้ค่ะศพอยู่ในบ้านนั่นแหละถูกฝังดินเอาไว้ใกล้กับต้นกล้วยริมกำแพง
ให้จุดทูปเก้าดอกเพราะว่าเจ้าที่ที่นี่เนี่ยแรงมาก
จุดทูปแล้วเดี๋ยวจะเจอศพเองเขาก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ลองทำดูก่อนก็ได้
ช่วงสายค่ะชวนฝ่ายสืบสวนเข้าไปในคฤหาสนี้อีกครั้ง
จุดทูปริมกำแพงใกล้กับต้นกล้วยตามที่หมอดูทัก
พอทูบหมดดอกปุ๊บเขาบอกว่ากลิ่นเน่าเนี่ยโชยออกมาแรงมาก
และมีแมลงวันบินไปเกาะตรงที่ศพถูกบกปูนเอาไว้ด้วย
ตำรวจเลยลองใช้ค้อนทุบปูนออกโอ้โหเจอศพจริงอะค่ะ
เขาบอกเขางงมากงงที่หนึ่งคือเฮ้ยศพอยู่ในนี้จริงตามที่หมอดูบอก
งงที่สองก็คือว่าพี่ชายไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย

น้องอีกคนนึงทางญาติทางญาติเนี่ยซึ่งมาจากเมืองกาญเนี่ยเขาไปดูหมอ
เขาไปดูบอกว่าคือช่างสนเนี่ย น่าจะอยู่ในอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ
อยู่ในรั้วบ้านเขาบอกหมอดูเขาบอกว่าอยู่ในรั้วบ้าน
แกบอกว่าเอาไปจุดทูบ มันมีงูตัวหนึ่ง พอเลิกไอ้นั่นน่ะ
ที่นอนที่มันพิงอยู่ แล้วมันมีงูแล้วผมบอกว่าตรงนี้ลองลองเขี่ยดูดิว่ามันตื้นหรือเปล่า
เจองูนะ เออเราเคลียร์ เจอรู ก็เลยให้ลูกน้องเคลียร์ดู เคลียร์ดูเราก็กลัวเจ้าของบ้านนะ
ก็เลยให้ตำรวจมาด้วย ว่าเขียดูพอเขียเสร็จมันมีรอยโบกปูน
แล้วมันมีเอ่อ แมงวัน แล้วมันมีกลิ่นอยู่ ก็เลยเอาเหล็กอะ
ให้ลูกน้องอะมันมันแฉะให้ดูพอแฉะให้ดูเป็นโพงพอเป็นโพง
ผมก็เลยบอกว่าไปที่รถถ้าอย่างนั้นเอาไฟฉายไปดูดิ
พวกไฟฉายตัวตับมันมองไม่เห็น ผมก็เลยได้เอาไฟฉายนี่ทุ่งไปก็มันเป็น
คุณผู้ชมคะทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ว่าเป็นวันที่แปดกรกฎาคมช่วงกลางคืน
เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านจับภาพได้ตอนประมาณสี่ทุ่มสิบหกนาทีค่ะ
เป็นภาพคนงานสองคนนะคะคือในรุ่งกับในพงศ์
เดินไปชวนผู้ตายออกมานั่งดื่มเหล้าทั้งทั้งที่ผู้ตายเข้าห้องนอนไปตั้งแต่สามทุ่ม
แต่ในจุดที่นั่งดื่มเหล้าไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะแล้วตอนเกิดเหตุก็อยู่ในเหตุการณ์กันสี่คน
กรกฎาคมไปเบิกเงินกับผู้รับเหมาอีกห้าคนไป ห้าพัน
แล้วก็กลับเชียงรายกันไป
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนตามตัวมาได้แล้วสาม
ยังไม่มีใครรับสารภาพเลย
ต้องรีบตามตัวนายจวะมาสอบสวนให้เร็วที่สุด
เพราะนายจวะคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดนะคะ
นายจวะลาหูเมอร์เนอร์หรือฉายาพงเทิดไทย

ผู้สื่อข่าวบอกว่าคฤหาสหลังนี้เป็นของนายสุพศ
ตั้งวิทูลธรรมนักธุรกิจใหญ่เจ้าของบ่อพลอยหลายแห่ง

เป็นเจ้าของไร่กาแฟที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูแหละเพราะตำรวจเขาได้ภาพกล้องวงจรปิด
ในช่วงวันเกิดเหตุแล้วก็บุคคลที่อยู่ในช่วงเวลาเกิดเหตุแล้วด้วย

คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยค่ะยังหลงเหลืออยู่
แล้วคนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยคือคนที่น่าสงสัยมากที่สุด